ถามช่างรับเหมารื้อบ้านกันหน่อยที่รับงานรื้อบ้านรื้อห้องเช่าเนี่ย
คิดว่าเจออะไรแล้วจะช็อกที่สุด

คนนี้บอกอยู่พวกนั้นเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เขาเจอเพราะเขาเจอสิ่งนี้ค่ะ
มาทั้งร่าง
เจอโครงกระดูกคนแบบครบถ้วนทุกชิ้น
มาทั้งร่างค่ะครับเขาบอกเขาไปไม่ถูกเลย
เขาได้แต่ยืนช็อกก่อนที่จะโทรหาเจ้าหน้าที่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าเลขที่สิบแปด
ตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ช่างรับเหมาบอกโหผมผมไปไม่เป็นเลยครับ
คือจังหวะจะโทรแจ้งตำรวจนี่ผมยังต้องเรียกสติอยู่เลย
ก็ต้องมาชนะสูตรพิสูจน์อัตลักษณ์กันนะคะโดยโครงกระดูกนี้เนี่ยพบแบบกระจัดกระจาย
อยู่ที่หน้าห้องน้ำของห้องเช่า แม้จะกระจัดกระจายแต่มันอยู่ครบอะค่ะ ครับ
แล้วก็คือกระโหลกเป็นกระโหลกขาเป็นขาแบบนั้นเลย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่มาด้วยนะคะ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นห้องเช่าที่อยู่ติดกันสี่ห้อง
แต่สภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะคือเก่ามากแล้วก็ซุดโทรมแล้ว
หลังคาเอยกระเบื้องเอยมันแตกไปหมดเลยลักษณะน่าจะทิ้งร้านมานานกว่าสิบปี
ดูจากกระดูกเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีแล้วอะค่ะ
ก็เลยต้องส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุนะคะ
ได้คุยกับนายสมพงศ์นาคสุดคนงานรับเหมารื้อบ้านที่มาเจอนี่แหละ
เขาบอกเขารับงานรื้อบ้านเช่า ซึ่งเขาเนี่ยมีผู้ร่วมงานอีกหนึ่งคน
จังหวะที่เขาลื้อถอนกันไปเนี่ยพอมาถึงที่หน้าห้องน้ำโอ้โหพังงะกันเลย
เพราะเจอโครงกระดูกกับหัวกระโหลกเกลื่อนหน้าห้องน้ำ
เขาบอกเขาขนลุกมากตั้งแต่รับจ้างรื้อบ้านมาเนี่ยนะ
ทำมาก็หลายปีแล้วไม่เคยเจออะไรแบบนี้
เขาบอกเอาจริงนะผมเข็ดเลยคือหวั่นใจกลัวจะมาเจออีก
วงอะ ผมย้ายเข้าไปทำที่ห้องสอง ก็ คือตอนแรกไม่เห็นหรอกครับ
แต่วันนี้ผมย้ายเข้าไปทำที่ห้องสอง ก็เพราะเอิญไปเจอเข้าครับ
เห็นกองกระดูกอยู่ตรงไหนอะ อยู่หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำเลยเนอะ เต็มเลยเหรอพี่หรือไง ครับ
ก็คือมีอะไรปิดไว้บ้างนะครับพวกผ้าห่มพวกอะไรอย่างนี้
แล้วผมไปจับยกขึ้นมาก็ก็ไปเจอ อ๋อเจอโครงกระดูก ครับผม
คนที่เขาอาศัยแถวนั้นเขาบอกว่าห้องเช่าตรงนี้เนี่ยปลูกมาประมาณสัก
ยี่สิบห้าปีได้แล้วค่ะแล้วก็ปล่อยให้คนเช่า
หลายต่อหลายรุ่นทีนี้ระยะหลังหลังช่วงสิบปีที่ผ่านมา
ก็ไม่ค่อยมีคนเช่าแล้วก็เลยปล่อยรกร้างมาตลอด
คาดว่าอาจจะมีคนจรคนเร่ร่อนแอบมาพักอาศัยแล้วก็มาเสียชีวิตหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้ตัดประเด็นไหนประเด็นนึงทิ้งไปนะคะ
ก็จะดูตรวจสอบทั้งหมดดูเรื่องผลทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ครอบคลุมด้วย
ซึ่งล่าสุดชุดสืบสวนสพแก่งคอยบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยอาจจะเป็นนายเชิงชายขุนนอกวัยห้าสิบสี่ปี
เขามาทำงานอยู่โรงงานปูนซีเมนในสระบุรี
แล้วก็เป็นคนที่พิการที่ขาด้วยนะคะ
แม่เนี่ยมายืนยันบอกว่าแม่จำเสื้อผ้าลูกได้
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยมีโรคประจำตัวด้วย
ก็เดี๋ยวถ้าคุณแม่มาดูแล้วบอกจำเสื้อผ้าลูกได้เดี๋ยวรอตรวจดีเอ็นเอ
ถ้าผลออกมาตรงกันเนี่ยก็อย่างน้อยจะรู้ตัวแล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใครนะคะ ครับ